เจ้าหญิงวงการลูกทุ่งของเราทำงานงุกอยู่ดี
ดันโดนโยงว่าถังแตก

พี่ฝนงงไปเลยคุณผู้ชมนะคะ

บอกว่าลูกทุ่งคนสวยถังแตก
ชอบไถเงินแฟนคลับอีกมาพร้อมคำใบ้กว้างเลย
คุณผู้ชมบอกว่าสาวคนนั้นนะคะชื่ออยู่บนฟ้า
เอาก็เลยยงมาเอาล่ะฟ้าจะมีใครอะ
เออก็ต้องฝนไงดาวฝนลมอะฝน
ฝนธนสุนทรหรือเปล่าค่ะลูกทุ่งสาวก็โอ้โหตกใจเลยค่ะ
เพราะว่าชื่อตัวเองก็อยู่บนฟ้าด้วยฝนมันก็ล่วงมาจากฟ้า
คุณผู้ชมเข้าเขาเลยค่ะร้อนจนพี่ฝนเนี่ยต้องออกมาเคลียร์เองเลยค่ะ
มาหาว่าถังตรงถังแตกเนี่ยยังจะมาบวงสวงหนังเรื่องใหม่ยังไง
ทำงานหากินหาเงินมาด้วยตัวเองทั้งหมดเลยค่ะ ยืนยันชัดๆข่าวเมาส์ข่าวเต้านี้ไม่เกี่ยวกับพี่ฝนธนสุนทร แต่ถึงแม้ว่าจะอยู่บนฟ้าก็ขอเป็นดาวค้างฟ้า

แต่ว่าพี่ฝนไม่ได้อยู่บนฟ้านะพี่ฝนตกลงมาข้างล่างแล้ว
คือไม่เป็นไรแล้วแต่จะโยงไป
แต่ว่าพี่ฝนบอกเลยว่าพี่ฝนไม่เคยไลฟ์ขายของเลย

ประมาณนี้เราทำอะไรอยู่เรารู้ดีแล้วก็ ถ้าถ้าสื่อโซเชียลเนี่ยถ้าเรายังเล่นสื่อโซ

คุณขาทุกอาทิตย์งานแกแน่นแน่นคุณผู้ชมค่ะ
มีงานคอนเสิร์ตมีงานโชว์ตัวอีกนะคะหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้โควิดไงออกมาขายน้ำผลไม้นะ

เมาส์กันไปทุกอาชีพเป็นอาชีพสุจริตหมดค่ะคุณผู้ชม
และที่สำคัญคืองานมีมาทุกวันเมื่อกี้นี้พี่ฝนย้ำแล้วนะคะ